ระวังจริงอุบัติเหตุเกิดได้เสมอค่ะ
กระบี่เป็นอุบัติเหตุน่าเศร้านะคะ
หญิงท้องเจ็ดเดือนคนหนึ่งขับรถมาขับมาด้วยความเร็ว
แล้วตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย

ไม่เห็นรถกระบะที่จอดรอกำลังจะเลี้ยวอยู่

โดนรถบัสที่สวนมาชนกระแทกซ้ำอีก

แล้วก็มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสิบสองคนด้วยกัน
สภาพที่เกิดเหตุเนี่ยบนถนนเพชรกะเสม
ช่วงกิโลเมตรที่เก้าร้อยห้าสิบสองนะคะ
ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่
สภาพเมื่อสักครู่นี้คือรถเก๋งไฟลุกไหม้ทั้งคันค่ะ
คนขับเป็นผู้หญิงท้องเจ็ดเดือนบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ

ตกร่องน้ำข้างทางด้านหน้ากับด้านท้ายรถ
ดูไม่ออกเลยว่าเคยเป็นรถมาก่อน

คนขับกระบะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ส่วนคูน้ำข้างทางถนนฝั่งตรงข้ามขาเข้าเมือง
มีรถบัสสายภูเก็ตนครศรีธรรมราชอีกคันนึง
หน้ารถนี่ก็พังยับเยินเหมือนกัน
ผู้โดยสารบาดเจ็บทั้งหมด สิบเอ็ด คน
แต่ว่าบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะทำส่งโรงพยาบาลก็ปลอดภัยแล้ว

กระบะเนี่ยขับมาจอดรอเลี้ยวรถเข้าซอยถนนฝั่งตรงข้าม
แล้วอยู่มีรถเก๋งคันหนึ่งขับตามหลังมาด้วยความเร็ว
คิดว่าคงไม่เห็นกระบะที่จอดอยู่
เพราะว่าตรงนั้นค่อนข้างมืดไฟส่องสว่างมันไม่มี
คือต่างจังหวัดเนี่ยพอพระอาทิตย์ตกดินแล้วฟ้ามืด
มืดเลยนะ มันมองไม่เห็นจริงไฟส่องสว่างมันไม่ไม่มีอะค่ะ ใช่
ก็เลยชนกระบะเข้าไปเต็มแรงชนเปรี้ยงเข้าไปกระบะก็เลยกระเด็นไปถนนอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะว่าเขารอเลี้ยวอยู่แล้วเป็นจังหวะที่รถบัสวิ่งสวนมาพอดี
ก็เลยฟาดหน้ากระบะเข้าไปอีกรอบหนึ่งกระบะกระเด็นตกคูน้ำคนขับเสียชีวิต
รถบัสก็กระเด็นออกไปอีกฝั่งนึงนะคะถลายไปอีกก็ทำให้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานมาว่าคนขับรถเก๋งต้นต้นเหตุนะคะท้องเจ็ดเดือน ชนแรงขนาดนั้นแท้งลูกแล้วด้วยนะคะ
ก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเชิญคนขับรถมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งแหละ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะคือดิฉันเนี่ยมีโอกาสใช้ถนนเส้นนั้นบ่อย
เป็นถนนเพชรเกษมระหว่างรอยต่ออำเภออ่าวลึกกับอำเภอเมืองกระบี่เส้นนั้นเนี่ยมืดจริง
เพราะฉะนั้นต้องไปติดไฟส่องสว่างนะ
หลายพื้นที่เอาจริงกรทมบางที่อะค่ะ
ไฟอะติดอันนึงดับสองอันติดอีกอัน นี่ขนาดเมืองหลวงนะ
เขาประหยัดไฟ พูดเล่น เหรอคุณ